เพราะว่าเป็นสวนสัตว์กลางคืนที่สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว

จึงมีการจัดโครงการพาเด็กไปศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ป่านานาชนิดอย่างใกล้ชิด
ที่มีมากกว่าในห้องเรียน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
น้องระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม กว่า สองร้อย คน
จากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พันศา
ในพระบรมราชุปธรรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี จังหวัดลำพูน
กำลังตื่นตาตื่นใจกับเจ้ายีราฟคอยาว

ขณะกำลังผจญภัยส่องสัตว์ในโครงการ
เมืองไทยประกันชีวิตเปิดประตูเรียนรู้สัตว์โลกหน้าฮัก

ได้ศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ป่านานาชนิดอย่างใกล้ชิดค่ะ
โดยน้องได้สำรวจบรรดาสัตว์น้อยใหญ่
ในช่วงกลางวันและยามค่ำคืน
เริ่มจากเดินชมสัตว์รอบทะเลสาบ
ข้อดีของการส่องสัตว์ในตอนกลางวัน
คือสามารถมองเห็นพฤติกรรมของสัตว์ได้ชัดเจนค่ะ
อย่างนกเงือกหัวแร็ดนกเงือกที่ใหญ่ที่สุด
พบในประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียและไทย
กินผลไม้แมลงและสัตว์เลื้อยคานขนาดเล็กเป็นอาหาร
ที่นอนอยู่นี้คือเสือลายเมฆ
ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวในโลกนะคะ
เพราะใกล้ศูนย์พันธุ์เต็มทีแล้ว
มาจะเจอนกฟรามิงโก้ใหญ่
ชอบอาศัยอยู่บริเวณที่เป็นดินโครน
และใช้เท้าคุ้ยเขียตามพื้น
หลังจากส่องสัตว์ในช่วงเวลากลางวันเสร็จแล้วนะคะ
เวลานับจากนี้ค่ะจะเข้าสู่บรรยากาศ
ในการเที่ยวสวนสัตว์ในช่วงเวลากลางคืน
ซึ่งพฤติกรรมของสัตว์นะคะก็จะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ
โดยเฉพาะสัตว์นักล่าอย่างเสือโคร่งแล้วก็สิงโต
ที่มักจะกระฉับกระเฉงในช่วงเวลากลางคืนมากกว่ากลางวันค่ะ
ขึ้นรถลากเปิดโล่งขนาด ห้าสิบ ที่นั่ง
พร้อมเข้าไปสัมผัสกับสัตว์กินพืชอย่างใกล้ชิด
พอรถเริ่มขยับเจ้ากวางน้อยก็จะเดินมาอยู่ใกล้ๆ
ชนิดที่ไม่กลัวคนเลยล่ะค่ะ
หู นั่นม้าลายชอบอาศัยอยู่ตามที่ราบโล่งที่เป็นหญ้า
มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงชอบเล็มย่า
หากินร่วมกับสัตว์อื่นในทุ่งกว้างค่ะ
นอกจากนี้เด็กยังจะได้เจอกับสัตว์ป่านานาชนิด
ทั้งนิลกายวัวแดงและกระทิง

เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีให้พวกหนูบ่อยค่ะ

หนูได้เรียนรู้หนูได้เจอสัตว์ตัวเป็นจริงเช่นยีราฟแบบนี้ค่ะ

ก็ได้สัมผัสด้วยแบบนี้ทำให้รู้สึกแบบ

ถ้าสมมุติว่าเมืองไทยประกันชีวิตไม่มีโครงการนี้
หนูอาจจะไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวชมค่ะ
คือการชมการแสดงแสงสีเสียงในยามค่ำคืน

ช่วยเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง
ที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนาด้านจินตนาการ
สามารถนำความรู้ไปต่อยอดการเรียนรู้
ที่มีมากกว่าในห้องเรียน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน